ยายบัวยังจำคุณยายบัวได้ไหมฮะ
คุณยายวัยแปดสิบสามปีบ้านอยู่นครปฐม
ลูกหลานบอกว่าความจริงแกนอนหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วล่ะ

โกนวันพระทีไรเนี่ยแกเหมือนกับจะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา

ยกไม้ยกมือแล้วพูดพูดคนเดียว

ใช่ก็เลยคิดว่าผีสิงปอบเข้าสิงอะไรหรือเปล่า
อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยมาช่วยเหลือเกินมาดูให้หน่อย

หมอปลานะครับไปที่บ้านของคุณยายบัวแล้วที่นครปฐมนะฮะ
นี่ไปถึงเนี่ยพอมาถึงบ้านนี่หมอปลามีอาการขึ้นมาเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะผะอืดผะอม อืมนี่นี่ มันเหมือนจะจะอาเจียนนี่น้ำหูน้ำตาไหล
ดูแบบสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
นี่ฮะมาถึงบ้านนี่เป็นเลย นี่ต้องเช็ดกันเลยเช็ด
น้ำหูน้ำตานี่ต้องเช็ดกันเลย
นั่นคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาอยู่ข้างหลังนี่ฮะหมอปลาเนี่ยต้องหยุดนี่
หยุดอยู่ห้านาที กว่าจะรวบรวมสติให้เข้าที่เข้าทางแล้วไปหายายบัวได้
นี่เห็นไหมนี่โอ้โห
เวลาแกเจออะไรที่มันแปลกพลังงานบางอย่างเนี่ยนี่จะเป็นอาการอย่างนี้
บางทีก็หาว ต้องไปเอากระโถนมาให้เลย
โอ้แสดงว่าที่ลูกหลานคิดว่าเออผีเข้าหรือเปล่า
อยู่ดีเนี่ยแม่ยายบัวอายุแปดสิบสามป่วยติดเตียงก็จะมีอาการแบบยกแขนยกขา
พูดคนเดียวได้ยังไงโดยเฉพาะวันพระ
หลังจากที่ ผ่านไปสักห้านาทีเนี่ย หมอปลาก็พอจะรวบรวมสติได้นะฮะ
หลังจากที่แบบมีอาการผอืดผอมอย่างนี้
ถึงจะเลี่ยวแรงไปคุยกับยายบัวไหว
แล้วหมอปลาก็เลยเข้าไปคุยกับยายบัว
ไปดูอาการยายบัวนี่ฮะ ให้น้องผู้สื่อข่าวผู้หญิงที่ไปทำข่าววันนี้ด้วย
นี่ไปนั่งข้างคุณยายบัว ให้จับมือยายบัวไว้
แล้วหมอปลาก็เอามือมาสัมผัสที่หน้าผากยายบัว
แล้วให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเออคอยสังเกตอาการดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ชาที่ปลายนิ้วไหม นี่พอหมอปลานำมือแตะที่หน้าผากยายบัวนะฮะ
คือ พอ เอามือที่ แตะจากหน้าผากออกเนี่ย รู้สึก ชานะ อืม
ทีแรกเนี่ยตอนจับเนี่ยชาเอามือออกอาการหาย
หมอปลาก็ทดลองทำวิธีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องผู้สื่อข่าวก็มีอาการเย็นเท้าด้วยนะ
แล้วบอกยกเท้าไม่ขึ้นเลยนะฮะ
แต่พอหมอปลาเอามือออกจากหน้าผากยายบัวเออไม่มีอาการ
รู้สึกอีกแคทบอกนะ เดี๋ยวแคทอาจจะอุ่นอาจเย็นอาจชานะถ้ารู้สึกบอกนะ รู้สึกยัง รู้สึกชา รู้สึกชานะ ดูนะ พอเอามือออกอะเขามันไอ้แคทมันก็จะหายชา
หายชายัง หายไหม ชกยกใหม่ยกใหม่ อ่าโอเค มันชาอยู่ข้างซ้ายใช่ไหม อะแกยกใหม่ได้ข้างซ้าย ไม่ขึ้น เห็นไหมพอมึงออกขึ้นมันไม่รู้อะยกเลย หายค่ะ ใช่จ้ะ นี่ฮะ
ปลาบอกเลยนะครับบอกว่าทีแรกเห็นคลิปของยายบัวเนี่ยคิดว่าเออมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นั่นแหละ
นึกว่าแกเป็นอาการเหมือนคนสูงอายุอะค่ะอัลไซเมอร์หรือเปล่าหลงลืม
หลักวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรทั่วไปนี่แหละ
แต่พอมาเจอยายบัวเนี่ยโอ้โหหมอปลาบอกสัมผงสัมผัสอะไรได้เนี่ย
พบว่ามีวิญญาณสัมภเวสีที่ชั่วร้ายสิงอยู่ในร่างนะฮะ
ทำให้ยายบัวมีพฤติกรรมที่แปลกและจะแย่ลงกว่านี้ด้วย
สัมภเวสีที่มาสิงในร่างยายบัวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการที่ว่าลูกหลานบอก
คุณยายบัวแกเคยรับขันตอนที่สาวใช่ไหม
แต่ยายบัวถูกสัมภเวสีสิงร่าง เพราะป่วยแล้วร่างกายไม่แข็งแรงนะ
การรักษาก็คือต้องไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ
แต่อันนี้หมอปลาเขาบอกนะบอกว่าแต่คุณยายบัวเนี่ยจะอยู่ได้เพียงสิบวันเท่านั้น
ญาติก็ต้องไปคุยกันก่อนว่าจะยอมให้หมอปลาเนี่ยทำพิธีไหม

คุณเขียนมาสอนเอายังไงเนี่ยคือต้องทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวสี
ออกจากร่างยายบัว มันมาเข้าร่างตอนยายแกป่วยหนักแล้วร่างกายไม่แข็งแรง
อาจจะจิตใจตอนนั้นก็ไม่แข็งแรง
แต่ถ้าทำพิธีปลดปล่อยสัมภเวษีอะไรพวกนี้ไปเนี่ยยายอยู่ได้อีกสิบวัน

ลูกหลานต้องไปคุยกันดูญาติญาติต้องไปคุยกันดูว่าจะให้หมอปลาทำพิธีไหม
ส่วนการที่ให้นักข่าวจับมือคุณยายบัวแล้วหมอปลาสัมผัสหน้าผาก
แล้วนักข่าวแบบสัมผัสเกี่ยวกับพลังงงพลังงานอะไรได้เนี่ย
ชาที่แขนที่มือ เท้าเธออะไรพวกนี้เนี่ย
หมอปลาบอกว่ามันก็เป็นการสัมผัสแล้วพบได้ว่าในร่างยายบัวเนี่ย
มีสัมภเวษีสิงอยู่ซึ่งเป็นของแรงซะด้วย

ถ้าทำพิธีพี่ไม่เกินสิบวันร่างไปด้วย

เหมือนที่แกอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่ามีอันนี้
คือส่วนหนึ่งมีตัวนี้เข้ามาอยู่ที่ทำให้ไฟท
แล้วก็เป็นทำไมมันเหม็นเน่าสาบสังออกมาค่ะ
ก็มันมีวิญญาณมันมีพลังงานอยู่ในตัวเขาไง
ที่หมอปลาบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินสิบวันนี้พี่รับได้ไหมครับ

เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องครอบครัวพี่
ผมไม่ได้ไปฆ่าเขาผมไม่ได้ไปเชือกผูกคอเขาตาย
ผมไม่ได้ฆ่าแต่ผมมีวิธีการสวดปลดปล่อยพลังงานสะสาง
ที่อยู่ในตัวยายเนี่ยเมื่อพลังงานพวกนี้เขาหมดสภาพเนี่ย

ทีนี้มันมีเขามีลูกกี่คนล่ะ

ทุกคนโอเคไหมพี่ลองคุยปรึกษาก่อนเลย
โอ้โห คิดหนักเลยอย่างนี้
คือต้องขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะฮะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะครับ
แต่หลายเคสหลายกรณีที่หมอปลาเขามาดูให้เนี่ย
บ้านไหนมีหมอปลาเขาก็บอกว่ามีนะ
บ้านไหนไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะฮะ
นี่นะครับแต่บ้านเนี้ยคุณยายบัวเนี่ย
มีสัมภเวษีอยู่ในร่างกายสิงอยู่นะครับ
ลูกสาวคุณยายบัวบอกว่าตัดสินใจแล้ว
ให้หมอปลาทำพิธีไม่อยากให้แม่ทนทุกข์ทรมาน
เห็นแม่เวลาแบบมีอาการวันโกนวันพระแล้วสงสารเหลือเกิน
แต่เดี๋ยวต้องคุยกับพี่น้องก่อนมีพี่น้องกันอยู่หกคนนะ
ว่าตกลงยินยอมพร้อมใจเหมือนกันหรือไม่
แต่ว่าตัวของคุณพี่คนนี้ยอมนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาแม่ไปหาหมอ ทางการแพทย์ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือไม่เนี่ย
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
ก็พาแม่ไปรักษาตลอดนี่แหละไปโรงพยาบาลก็มี
บางทีหมอก็บอกว่าเลือดจางบ้างก็มี
บอกว่าเป็นแบบนู้นแบบนี้ก็มีมันก็มีหลายอย่าง

ถึงวันโกนวันพระเอะอะโวยวายเหมือนพูดคนเดียว

เราเชื่อในสิ่งที่หมอปลาพูดไหมครับ

ก็เชื่อคือมันจากที่การเป็นคนดูแลแกก็มันผิดปกติหลายอย่างค่ะ

ก็เช่นเป็นอะไรทุกเดือนทุกและเดือนหนึ่งก็ต้องตรงเป็นวันพระ
แล้วก็สี่ห้าวันไม่กินข้าวไม่กินน้ำแล้วทำไมอยู่ได้
พอหายจากอาการนั้นฟื้นขึ้นมาก็ปกติเหมือนเดิม
คือเชื่อว่าสัมภเวษีมาสิงอยู่เหมือนที่หมอปลา
ใช่ค่ะข้างในแกก็เหมือนเน่าอยู่อะเหมือนมีอะไรเน่าอยู่
แต่เดี๋ยวเขาต้องรอคุยกันในหมู่ลูกของคุณยายหกคนก่อนนะฮะ